อย่างที่ทุกคนก็ทราบว่าเป็นเหตุผล
แล้วก็ถือว่าเป็นทางออกด้วยกลไกของสภานะครับ
แต่ว่าขณะที่ข้างนอกก็มีความเคลื่อนไหว

ดังนั้นนะฮะในเรื่องนี้นะครับ
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะได้มาวิเคราะห์
ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้แหละครับสวัสดีอาจารย์สุภาพครับ
เชิญครับ สวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณปุ้ยครับ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับคนที่ติดตามสถานการณ์ช่วงนี้
โดยเฉพาะเรื่องของการชุมนุม ที่แบ่งกลุ่มแบ่งฝ่ายยืนคนละฝั่งกัน
แล้วก็เริ่มเห็นสัญญาณของความขัดแย้งดุเดือดเข้มข้นขึ้น

เราไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะนำไปสู่จุดอันไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นตอนไหน
ฉะนั้นเราก็มีความหวังว่า
การประชุมรัฐสภาวิสามัญที่เปิดขึ้นคราวนี้
น่าจะเป็นทางออกของการคลี่คลายสถานการณ์ได้
น่าจะทำตัวเป็นคนกลางได้
แต่ว่า แม่พอฟังดูญัตติ ที่รัฐบาลเสนอต่อสภา
เห็นท่าเห็นท่าจะไปสู่จุดนั้นไม่ได้
เมื่อเช้านี่นายกรัฐมนตรีเกริ่นนำก็ดีอยู่หรอกครับ
สิ่งที่นายกเกริ่นนำนำเข้ายติ
แต่ว่าถ้าไปลองดูตัวยัตติ
ตัวยัตติที่ฝ่ายรัฐบาลเสนอไปถึงสภาเนี่ย

ข้อหนึ่งเป็นเรื่องของการชุมนุม
ในสถานที่แออัด
แล้วเสี่ยงที่จะเป็นโรคโควิด
อ้าวนี่มาเกี่ยวอะไรด้วยล่ะนี่
เรื่องที่สองเป็นเรื่องการขัดขวางกระบวนการเสด็จ
ใช้ถ้อยคำหยาบคายส่อความรุนแรง
และเรื่องที่สามถึงจะเป็นเรื่องของการชุมนุมต่อเนื่อง
และบางแห่งผิดกฎหมายด้วยซ้ำไป
อันนี้คือเนื้อหาในญัตติที่ฝ่ายรัฐบาลเป็นคนยื่น
รัฐบาลไม่ได้อ้างเหตุผลเลยครับว่า
จะแก้ปัญหาจะหาทางออกกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอย่างไร
ไม่ได้เขียนยัตตินำไปสู่ตรงนั้น

หัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้

ก็เลยกลายเป็นข่าวพาดหัวว่านี่
จับตาสภาฟัดเดือด
อีกฉบับหนึ่งบอกว่า
พลังประชารัฐจัดคิวศิระปารีนา
อีกฉบับหนึ่งก็มีตามมาท่านดูนี่
ลักษณะใกล้เคียงกันแบบนี้ครับ
ฉะนั้น อย่างนี้เนี่ย
มันจะนำไปสู่การ
การหาทางออกได้ยังไง

เมื่อวานนี้คุณหมอชนละนาน

ท่านบอกว่าได้เห็นยติ
ที่คณะรัฐมนตรีเสนอมา
แทบไม่หวังอะไรเลย
แม้จะเป็นยติที่ทางคอลโลมอเห็นว่า
เป็นปัญหาต่อการบริหารราชการแผ่นดิน
แต่ว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดจากการชุมนุม
เนื้อหาของญัตติจึงเขียนไปในทำนองว่า ปัญหาทุกอย่างเกิดขึ้นจากคนมาชุมนุม
ไม่ได้เกิดขึ้นจากการบริหารงานของฝ่ายครม. ซึ่งเป็นการที่มองต่างมุมกัน
ถ้าดูตามเนื้อหาในญัตติแล้วเหมือนกับเรื่องนี้จะเป็นการฟอกขาว
เมื่อเช้านี้คุณสมพงศ์อมรวิวัฒน์ ผู้นำพรรคฝ่ายค้าน
ก็ลุกขึ้นอภิปรายนำร่องก็พูดถึงเรื่องนี้แหละครับ
ว่ายัตติที่เขียนมาเนี่ย มันซ้ำเติมสถานการณ์
ยัตติที่เขียนมาเนี่ยมันซ้ำเติมความขัดแย้ง
ญัตติที่เขียนขึ้นมาไม่ได้นำไปมุ่งไปสู่การเสนอทางออกอย่างนุ่มนวล
นี่เขาว่าอย่างนั้น ฉะนั้น ความคาดหวังของประชาชนที่จะเห็นสภาเข้ามาแก้ปัญหา
ยิ่งวางเวง แล้วยิ่งพอไปดู ญัตติแบบนี้
ติแบบนี้เนี่ยฝ่ายค้านเขาควรจะมีเวลามากหน่อย
มากกว่าฝ่ายรัฐบาล แต่พอไปดูการแบ่งเวลากัน
ท่านลองดูตัวเลขนะ ฝ่ายรัฐบาลคอรมอเนี่ย ห้าชั่วโมง
ฝ่ายสสรัฐบาลเอาไปอีกห้าชั่วโมง สวเอาไปอีกห้าชั่วโมง
เท่ากับว่าฝ่ายที่อิงอยู่กับรัฐบาลเนี่ยทั้งคอรมอทั้งสวทั้งสสรัฐบาลเนี่ย
ได้ไปสิบห้าชั่วโมง แล้วฝ่ายค้านล่ะ ฝ่ายค้านได้เวลาแปดชั่วโมง
อันนี้เท่ากับสิบห้าต่อแปด ก็แปลเป็นนัยยะว่าฝ่ายรัฐบาลได้พูดมากกว่า
ฝ่ายค้านได้พูดน้อยกว่า นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ถัดมา ผมพูดตั้งแต่สัปดาห์ก่อนโน้นแล้วว่า
การอภิปรายในสภาเพื่อหาทางออกแบบนี้
ทั้งสองฝ่ายต้องเก็บตัวประเภทตัวจี๊ดขาลุยเนี่ยเก็บเอาไว้แถวหลังก่อน
อย่าเอาคนพวกนี้มาอภิปราย เพราะอภิปรายโจมตีกันมาโจมตีกันมาขุดคุยกันไปขุดคุยกันมา
ค่อยๆแรงขึ้นแรงขึ้นเดี๋ยวก็ประท้วงกันไม่หยุดไม่หย่อนแล้วมันไม่ได้อะไร
คนประเภทที่เป็นขาลุยเป็นตัวจี๊ดเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อน
หาคนที่เป็นมีวุฒิภาวะแสดงเหตุแสดงผลใจเย็นหาทางออกมีตักกะ
เอาคนเหล่านั้นขึ้นมาอภิปรายทั้งสองฝ่าย มันจะได้เห็นทางออก
อ้าว แล้วนี่ยังไงพลังประชารัฐ เห็นว่าส่งมาห้าคน
คุณวิรัตรัตนเศรษฐ์นั่นก็ก็เขาเป็นหน้าที่เขาคือเขาเป็นประธานวิปก็ยกให้เขาเถอะ
คุณชัยวุฒนคมานุสรเป็นเลขาวิบก็เอาให้เขาเถอะ
แต่ว่า มีชื่อปารีณาไกรคุปกับศิระ เข้ามาด้วย
เออ พอสองคนนี้เข้ามาแล้วเรารู้เลยครับว่า พลังประชารัฐคิดยังไง
มีคุณไพบูลย์นิติตะวันอีกคนหนึ่งอภิปรายไปแล้วเมื่อเช้า
ฉะนั้น การที่ส่งคุณศิระเจนจาคะกับคุณปารินาลงมาคราวนี้
รู้เจตนาเลยครับว่าพลังประชารัฐประสงค์อะไร
แล้วมันจะนำไปสู่ การประนีประนอมมันจะนำไปสู่การแก้ปัญหาได้ยังไงครับ
ฉะนั้นเรื่องเปิดสภาสองวันนี้ขึ้นมาเพื่อนำไปสู่หาข้อยุติในการแก้ปัญหา
ผมคิดว่าไม่มีทางเป็นไปได้ ไม่มีทางเป็นไปได้
สุดท้ายขึ้นมาแล้วจะทำยังไง ผมถึงบอกว่า ในสถานการณ์ความขัดแย้ง
มันต้องมีคนกลางครับ มันต้องมีคนกลางคนกลางจะเป็นใคร
ดูสภาพแล้วสภาเป็นคนกลางไม่ได้ เมื่อวันศุกร์ผมได้สัมภาษณ์
คุณพลเอกเอกชัยศรีวิราช
พลเอกเอกชัยศรีวิราชเนี่ยท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาล
แต่ว่าตอนนี้เสียงท่านแหบหน่อย ฟังกันไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเจน
แต่ผมสรุปอีกทีหนึ่ง ว่าที่พลเอกเอกชัยให้สัมภาษณ์ผมเมื่อวันศุกร์เนี่ย
ท่านต้องการให้มีคนกลางจะเรียกว่าอะไรก็ได้แต่ทำหน้าที่เป็นคนกลาง
อาจจะมีคณะกรรมธิการขึ้นมาสักชุดหนึ่ง เลือกเอาฝ่ายค้านส่วนหนึ่ง
ฝ่ายรัฐบาลส่วนหนึ่งสวส่วนหนึ่งคนนอกอีกส่วนหนึ่งมาเป็นคนกลาง
เพื่อจะทำหน้าที่เป็นคนกลางแล้วเชิญทั้งสองฝ่ายมาคุณต้องการอะไร
คุณต้องการแบบนี้ฝ่ายรัฐบาลสนองตอบได้ไหม
ฝ่ายรัฐบาลสนองต้องการแบบนี้ฝ่ายชุมนุมสนองตอบได้มากน้อยแค่ไหน
หาทาง หาทางแก้ปัญหาร่วมกันเป็นคนกลาง
ผมยังเคยถามท่านเลยว่า เวลาเขาหาคนกลางที่เป็นบุคคลภายนอกเนี่ย
มันจะมีเหรอคนกลางแล้วจะหาได้ยังไงเออท่านบอกว่าอย่างนี้
เวลาหาคนกลางเนี่ยหาคนมายี่สิบคน ให้ฝ่ายรัฐบาลเสนอมาหนึ่งคนในยี่สิบคนนี้
ถ้าฝ่ายรัฐบาลเสนอแล้วฝ่ายค้านฝ่ายค้านไม่ขัดข้องแปลว่าคนนี้เป็นคนกลาง
นี่ท่านยกตัวอย่างนะฉะนั้นในทฤษฎีของสันติวิธีเนี่ย
พลเอกเอกชัยศรีวิราช ท่านเห็นว่าควรจะมีกรรมธิการสักชุดหนึ่ง
ทำหน้าที่เป็นคนกลาง ภาษาจีนเขาเรียกว่าเกียร์เสียหาทางออกร่วมกัน
และดูเหมือนว่าเมื่อวานนี้คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ก็
ก็มีท่าทีคล้ายๆแบบนี้ ว่าให้ตั้งกรรมธิการขึ้นมาสักชุดหนึ่ง
เพื่อที่จะหาทางออก เพื่อที่จะประนีประนอมประคองสถานการณ์
แล้วหาข้อยุติที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น
อันนี้ก็เป็นเป็นข้อเสนอแนะ
ถ้าเราย้อนกลับไปในสมัยที่เกิดเหตุการณ์ ประท้วงกันดุเดือดสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายก
ตอนนั้น สภาได้ตั้งรัฐสภาได้ตั้ง เสอู้ พลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิช
และมาเป็นกรรมธิการชุดหนึ่งเพื่อเพื่อมาเป็นคนกลางอย่างที่ว่า
ก็ได้ทำหน้าที่ไปส่วนหนึ่งเสียดายมันเกิดเหตุรุนแรงวิกฤตขึ้นมาเสียก่อน
ก็เลยไม่ไม่ทันได้เห็นว่าการทำหน้าที่เป็นคนกลางมันได้ผลยังไง
แต่สถานการณ์วันนี้ลองคิดกันดูนะครับ
ถ้าเปิดประชุมสภาแล้วพรุ่งนี้ปิดประชุมแล้วไม่ได้ข้อยุติ
เรียกว่าเสียเวลาเปล่าเนี่ย ควรจะมีข้อเสนอที่จะตั้งกรรมธิการ
หรือมีข้อเสนอที่จะหาคนกลางมาทำหน้าที่ไหม
ไม่งั้นแล้วเนี่ยเราไม่แน่ว่าวันนี้วันพรุ่งนี้มะรืนนี้มาเรื่องนี้
มันจะเกิดเหตุอะไรขึ้นในประเทศนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณปุ้ยครับ
นะครับขอบคุณนะฮะอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ
ก็เป็นประเด็นที่เราต้องเกาะติดนะฮะแล้วก็ติดตามกันนะฮะทั้งในสภาแล้วก็นอกสภาด้วยนะครับ